คุณผู้ชมคะวันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปีเนี่ยนะคะ
ซึ่งในปีนี้เนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีก็จับมือกับภาคีเครือข่าย
บอกว่าจะก้าวเข้าสู่การต่อต้านการทุจริตเป็นแผนระยะที่ สาม
นั่นก็คือต้องทำให้สังคมปฏิเสธการทุจริตให้ได้
ดังนั้นเราไปตรวจสอบการปราบปรามการทุจริตของรัฐบาลคสช.กันจากรายงานค่ะ
ซึ่งถือเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนสำคัญของรัฐบาลชุดนี้
เริ่มต้นด้วยการใช้อำนาจพิเศษของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติตามมาตรา สี่สิบส
สั่งตรวจสอบหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทุจริต
แม้บางเรื่องหลักฐานอาจสาวไปไม่ถึงตัวผู้กระทำผิด
แต่ถูกสังคมพิพากษาไปแล้ว
แต่ก็ยังมีอีกหลายกรณีที่เห็นผลตรวจสอบที่คืบหน้า
คดีบุกรุกพื้นที่ป่าภูทับเบิกของกลุ่มนายทุนที่เข้าไปสร้างรีสอร์ทที่พักรุกล้ำพื้นที่ป่า
ซึ่งขณะนี้ได้ทยอยรื้อถอนที่พักทั้งหมดออกจากพื้นที่แล้ว
การใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ในการสั่งปลด หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริต
จัดซื้อจัดจ้างหลายๆโครงการที่มีมูลค่าหลายพันล้านบาท
และในวันต่อต้านคอรัปชั่นสากลปีนี้
พลเอกประยุทธ์จันโอชายังคงให้คำมั่นอีกครั้งว่า
จะตรวจสอบการทุจริตอย่างจริงจังเพื่อให้ประเทศไทยได้รับความเชื่อมั่น
และเป็นประเทศที่มีการคอรัปชันลดลงอย่างต่อเนื่อง
ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่สามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่าเอาสิ่งเก่าที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมาเปรียบเทียบกับการทำวันนี้ ทุกเรื่องผมฝากไปทั้งหน่วยตรวจสอบธุรกิจองค์กรอิสระด้วย วันนี้รัฐบาลกำลังเดินหน้าในการปฏิรูปประเทศ
รัฐบาลไม่ได้เข้ามาเดินหน้าเพื่อจะจะ คอร์รัปชันเอง ไม่มี ผมไม่ต้องการให้มีคอร์รัปชันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้ามันมีใครคอร์รัปชันรายงานขึ้นมา หาหลักฐานประกอบขึ้นมาให้มันชัดเจนผมจะสอบเอาให้ติด
ให้ได้ นะ แล้วอย่าให้ใครมาอ้างว่าอ้างผมอ้างรองนายกอ้างรัฐมนตรีอ้างเอามันเลยชื่อเอาออกมา ด้านพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
แห่งชาติตั้งเป้าภายในปี สองพันห้า
คดีทุจริตคอรัปชันจะลดลง เนื่องจากคนจะเกรงกลัวและไม่กล้าทำความผิด
เพราะมีระบบตรวจสอบที่รวดเร็วพร้อมระบุด้วยว่า
หากตัวเลขทุจริตที่จะประกาศในเร็วนี้มีตัวเลขสูงขึ้น
ไม่ได้หมายความว่าปัญหาทุจริตในรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้รับการแก้ไข
แต่เป็นเพราะประชาชนกล้าแจ้งเบาะแสทุจริตมากขึ้น ภายใน สามถึงห้า ปีเนี่ยคดีอาจจะเยอะขึ้นนะครับแต่ด้วยมั่นใจว่าถ้าถ้าเราเดินไปตามครรลองแล้วก็ประสิทธิภาพที่เราได้รับการพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็กฎหมายที่เรากำลังร่างเนี่ยผมว่าหลังจาก สามถึงห้า ปีแล้วเนี่ย
ขณะที่ความหวังของภาคีเครือข่าย

กลับไม่ได้มุ่งหวังเพียงแค่ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายบริหาร
หรือการบังคับใช้กฎหมายเท่านั้น
แต่มั่นใจว่าหากสร้างสังคมไม่ยอมรับการทุจริตได้สำเร็จ
นั่นคือความสำเร็จของประเทศไทย ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน